ที่แชร์กันมากบนโลกออนไลน์แล้วก็ทำหลายคนอุ๊ยตกอกตกใจเดี๋ยวนี้
โดนตำรวจยึดใบขับขี่แล้วต้องสอบใหม่เลยเหรอ?
อืม เขาแชร์ข้อความกันผ่านไลน์เยอะนะคะ
สรุปเรื่องนี้ไม่ปล่อยให้รอนานมาเช็คก่อนแชร์กันค่ะ
นี่คือข้อความที่แชร์กันเยอะเลยทั่วโลกโซเชียล
เขียนว่าข่าวร้ายเพิ่งออกประกาศเลย
ใครที่โดนตำรวจยึดใบขับขี่จะไม่ได้ใบขับขี่คืนแล้วนะ
ต้องไปสอบใหม่สถานเดียวแต่จะได้แค่ใบขับขี่ชั่วคราวคืนมาแทน
ดังนั้นขับรถต้องระวังและเข้าใจกฎระเบียบจราจรด้วยนะครับ
เริ่มใช้ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
คนที่รับข้อความนี้ตกใจกันใหญ่เลย

ล่าสุดค่ะนายสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกออก
มายืนยันแล้วนะคะว่าข้อความนี้ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดค่ะ
ข้อที่จริงเนี่ยคือกฎหมายกำหนดให้ผู้ที่เคยถูกเพิกถอนใบขับขี่
เพิกถอนนะคะ จะไม่สามารถขอรับใบใหม่ได้จนกว่าจะพ้นกำหนด สาม ปี
นับแต่วันที่ถูกสั่งเพิกถอน
โดยการขอรับใบขับขี่ใหม่จะต้องเข้าสู่กระบวนการ
เหมือนผู้ที่ไม่เคยได้รับใบขับขี่มาก่อน
ก็คือต้องผ่านการทดสอบการอบรม
ทั้งตรวจสอบสมรรถภาพสายตาแล้วก็ไปสอบปฏิบัติอีกรอบหนึ่งนะคะ
โดยขั้นแรกก็จะได้รับใบขับขี่ชนิดชั่วคราว
แล้วก็ถ้าใบขับขี่นั้นเป็นชนิดส่วนบุคคลตลอดชีพ
ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับอีก อันนี้เป็นกรณีเพิกถอน
ส่วนกรณีที่ถูกยึดเฉยๆยึดใบขับขี่โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เนื่องจากทำผิดกฎจราจรถือว่าเป็นคนละกรณีกันนะคะ
โดยใบขับขี่ที่ถูกตำรวจยึดยังคงมีผลตามกฎหมาย
แต่ต้องดำเนินการติดต่อขอคืนภายในระยะเวลาที่กำหนด
ส่วนผู้ที่แอบอ้างว่าใบขับขี่ศูนย์หาย
เพื่อจะขอรับใบใหม่จะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย

ทั้งนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ขอความร่วมมือนะคะ
ให้ยุติการส่งต่อข้อความอันเป็นเท็จในสังคมออนไลน์
เพราะจะสร้างความสับสนให้กับประชาชนเป็นวงกว้าง

ข่าวนี้โดนตำรวจยึดใบขับขี่ต้องไปสอบใหม่
ไม่เป็นความจริงเป็นข่าวมั่วนะคะ